ส่วนพูดถึงเรื่องของโลกโซเชียล
หลายคนพอไปพบไปเจอเรื่องของคนที่ต้องการความช่วยเหลือ

เพื่อให้เกิดกระแสในการช่วยเหลือต่อไป
เช่นกับเรื่องนี้มีคุณยายท่านหนึ่งนะครับ
วัย เก้าสิบสอง ปีถือว่าท่านอายุมากแล้วนะฮะ
ต้องพาลูกชายวัยหกสิบสามปีก็ถือว่าอายุมากพอสมควรเหมือนกัน
พาไปโรงพยาบาลทุกสามเดือน
และใช้วิธีการในการพาไปโรงพยาบาล
ด้วยการเดินเท้าเป็นระยะทางไปกลับเกือบ หก กิโลเมตร
คุณคิดดูสภาพของผู้สูงอายุทั้งสองท่าน
ต้องเดินไปกลับแบบนี้ลำบากแค่ไหน

ก็เลยนำเรื่องราวมาเผยแพร่เพื่อให้เกิดการช่วยเหลือนะครับ
นี่แหละครับเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้นะครับ
เป็นเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
มีการส่งต่อภาพแม่วัย เก้าสิบสอง ปี
อาศัยอยู่กับลูกชายวัย หกสิบสาม ปีที่ตาบอด

คุณแม่หรือคุณยายท่านนี้นะครับจะเดินจากบ้าน
เพื่อพาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เป็นระยะทางไปกลับประมาณหกกิโลเมตร

ก็นี่ก็ถือว่าเป็นคุณยายและก็ถือเป็นคุณลุงแล้ว

ก็เลยตรวจสอบเรื่องราวจากโลกโซเชียลด้วย
แล้วก็ไปตรวจสอบสถานที่จริง
ไปตรวจสอบชีวิตของคุณยายกับคุณลุงนะครับ
ก็พบว่าแม่วัย เก้าสิบสอง ปีนั้นชื่อนางเฮียป่านแก้ว
ส่วนลูกชายชื่อนายบรรจบป่านแก้วนะครับ

โดยคุณลุงบรรจบก็เล่าว่าเขาอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน
ก่อนหน้านี้มีอาชีพชกมวยอยู่ในกรุงเทพนะครับตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี
โดยใช้ชื่อว่าบรรจบสิงเชื้อเพลิง
อายุมากขึ้นจึงตัดสินใจเลิกชกมวย
หันไปทำงานก่อสร้างจนกระทั่งอายุได้สามสิบปี
คุณลุงบรรจบก็เริ่มมีอาการตาพร่า
แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี
จนทำให้ตาทั้งสองข้างนั้นบอดสนิท
โดยมีคุณแม่คอยดูแลอยู่เคียงข้าง

ผ่านเส้นทางลัดเลาะเส้นทางที่ค่อนข้างจะลำบาก
แล้วก็ไม่เหมาะกับการเดินของผู้สูงอายุ
แล้วก็ผู้สูงอายุทั้งสองท่านสุขภาพไม่แข็งแรงแล้ว
ทำให้บางครั้งต้องไปขออาหารจากเพื่อนบ้าน

เพราะว่าทั้งคู่มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เดือนละ แปดร้อย บาทของคุณยายเฮีย
แล้วก็เบี้ยยังชีพคนพิการของคุณลุงบรรจบ
อีกเดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น
รวมแล้วสองคนคือ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน
ต้องทั้งเดินทางไปหาหมอด้วย
แล้วก็ไหนจะเรื่องของค่าหยุกค่ายารวมถึงค่าอาหาร

ดังนั้นไปสอบถามเรื่องของความช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ

คุณธนวิทย์จารุสาธิตพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสืบสกุลกับคุณอริยาครับ ค่ะ
คุณธนวิทย์คะทางพมจังหวัดลงพื้นที่ไปแล้ว
สิ่งที่เราเห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่
การใช้ชีวิตของทั้งคุณยายแล้วก็คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
ครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับว่า
คุณยายชื่อนางเฮียป่านแก้วนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดทับหนึ่งหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลโพทะเล อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ
สภาพบ้านก็จะเป็นบ้านไม้ยกเสาสูงนะครับ
หลังคามุงสังกษี ใน ภายในไม่ไม่ได้กั้นห้องนอนนะครับ

การนอนก็จะใช้กางมุ้งนอนบนเสือน้ำมันนะครับ
ก็จะมีในบ้านนี่ก็จะมีแต่พัดลม
ครับ เมื่อประมาณน่าจะประมาณปีสี่เก้าครับเพราะว่า
ทางอบตก็จำไม่ได้นะครับ
ปีแล้วนะ เนื้อที่ประมาณสองไร่สองงานซึ่งเป็นที่ของ คุณยายเฮียเนี่ยนะครับ
ครับ สภาพบ้านนี้มีความมั่นคงปลอดภัยแข็งแรงยังไงไหม

สภาพบ้านกลางเก่ากลางใหม่ครับสภาพดีนะครับ
มีมีบันไดที่จะขึ้นบนบ้านก็บันไดก็มั่นคงแข็งแรงดี
แล้วก็อย่าง นายประจบนะครับซึ่งเป็นคนพิการตาบอดสองข้าง
นี่ก็สามารถเดินขึ้นลงได้โดยตลอดครับ
แล้วอย่างตัวคุณยายเองเดินขึ้นลงสะดวกไหมคะอายุเก้าสิบสองแล้วอะค่ะ
ก็ยังเดินขึ้นลงสะดวกครับ
จะจะขอนำเรียนนะครับว่าคุณยายเนี่ยมีบุตรอยู่สี่คนนะครับ
คุณประจบนี่เป็นคนโต แล้วก็จะมีคนที่สองนี่ก็เป็นลูกสาวชื่อนางสมหมาย
อันนี้เขาอยู่ที่หลังวัดโพทะเลอยู่ห่างกันประมาณสักสามกิโล ครับ
ก็ยังอยู่ระแวกถือว่ายังระแวกเดียวกันอยู่นะครับ ครับ
เขาก็จะเป็นคนคอยที่จะซื้อของใช้ประจำวันมาให้เนาะ
ทีนี้คนที่สาม สาม สี่ ห้าเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัด
คน ที่สามนี่อยู่สุพรรณบุรีคนที่สี่นี่อยู่กรุงเทพอีกคนหนึ่งสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่อุตรดิตถ์ซึ่ง สามคนนี้จะกลับมาหาคุณยายเฮียเนี่ยเป็นครั้งคราวนะครับ ครับ ค่ะครับอืม ค่ะ อืมอืม ครับก็แสดงว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้ง
นะครับ ครับ แล้วทีนี้เรื่องของ อบตนี่ก็จะคอยดูแลตลอดเหมือนกัน ครับ ทีนี้ในชุมชนก็คอยดูแลท่าน
แต่ว่าเรื่องของสุขภาพทั้งสองท่านเนี่ยฮะท่านพมเป็นยังไงบ้างครับ สุขภาพของคุณยายเฮียนี่ไม่ยังแข็งแรงอยู่เนาะแต่ว่าเพียง แต่อาจจะตามวัยนะครับแต่ของนายประจบ ครับ อ๋อ ฮะ ครับ
เขาเคยชกมวยมาตอนหนุ่มอะเนาะแล้วก็ ตาก็จะบอดทั้งสองข้าง แล้ว ก็จะมีโรคหืดหอบหืด ครับ อืมครับ
ก็จะมีในเรื่องของลมชักซึ่งจะต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลโพทะเลสามเดือน
ครั้งนะครับ ซึ่งปัญหาที่ทางมีข่าวว่า ไม่มี ไม่มี
ไม่มีคนรับส่งทีนี้ประสานกับทางอบตแล้วบอกว่า
เขามีรถรับส่งให้ นายประจบแต่นายประจบเนี่ยคือคุณประจบ

ซึ่งเป็นแม่เนี่ยไปด้วยกัน

แต่ใครพบเห็นเขาก็เป็นห่วงนะท่านบม.

ใช่ค่ะตรงนี้นี่มีการไปพูดคุยกับ

ความมั่นคงจังหวัดพิจิตรนะครับ
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดพิจิตร
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิจิตร

แล้วก็จะมีโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล

บอกคุณประจบนะว่า

เป็นตาเป็นเหมือนกับเป็น
ตาที่จะพาเดินไปครับ

นะครับก็ให้แม่เป็นคนพาไป

เดินเหินก็จะลำบากเนอะ

ครับต้องมีเจ้าหน้าที่พาไปหน่อย

เรื่องต่างที่ทางครอบครัวนี้

ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคง

ทางสังคมกรณีฉุกเฉินนะครับ

ส่วนในส่วนของบ้านพักเด็กและครอบครัว
จังหวัดพิจิตรก็ มอบ
เครื่องบริโภคอุปโภคบริโภคนะครับ

ขนมอะไรอย่างนี้ครับ ของใช้จำเป็นนะฮะ
ครับในส่วนของศูนย์คุ้มครองคนไร้
ที่พึ่ง เขาจะดำเนินการ

วันนี้ยังไม่ได้มอบซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะกลับมาทำเรื่องเบิกแล้วก็จะมอบ

ก็ขอนำเรียนว่าคุณยาย

เขาจะมีรายได้

ใช่ไหมครับจะมีจากเบี้ยยัง

นะครับก็หนึ่งพันบาท

ก้าของนายบรรจบเนี่ย

เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยอีกหกร้อย
เป็นพันสี่ ก็รวมสองอืม ค่ะ

นายประจบแล้วเขาบอกว่า

เนี่ยมาเข้ารับการอบรม

คนตาบอดจังหวัดพิจิตรซึ่งเขาจะมี

ได้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนา

ซึ่งเราจะอนุมัติ

กับคนตาบอด โอ้ดีจังฮะ
ก็เอาเขามาเข้ารับการฝึกเพื่อจะได้

รอระยะเวลา หรือการเปิดรอบไหนยังไงไหมคะ?ต้อง
ต้องรอเปิดรอบใหม่ครับเพราะโครงการเก่าที่จบไปแล้ว ครับแต่
เปิดรอบใหม่นี่
แต่ก็เห็นแล้วล่ะว่าเป็นการส่งเสริมทั้งเรื่องอาชีพ
แล้วก็สวัสดิภาพทางสังคมของทั้งสองท่าน

แสดงว่าคุณยายกับคุณลุงสองท่านนี้
อยู่ในความดูแลของหน่วยงานต่างเรียบร้อยแล้ว

หลังจากที่เขาฝึกอบรมเรื่องนวดแล้ว
เราก็จะมีเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพคนพิการนะครับ
ซึ่งเขาสามารถที่จะมายื่นขอกู้ได้นะครับ
ในส่วนของ บริเวณบ้านที่บอกว่าสองไร่สองงานครับ อืม ครับ ค่ะ
เราก็จะประสานกับทาง หน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดประสุทธิ์จังหวัดประมงจังหวัดนะครับ
เข้าไปดูที่ว่าสามารถที่จะสนับสนุนเรื่อง

ขอบคุณมากนะครับได้ฟังแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับ
ขอบคุณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตร

แชร์เรื่องนี้เรื่องดีแบบนี้ต้องช่วยเหลือดูแลกัน
ถูกต้องค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้
ส่งมาถึงรายการรถปลดทุกข์เราก็เลยมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง